ช่วงนี้ต้องต้อนรับล่ามผู้แปลภาษามือด้วยนะฮะอาจารย์ ไพรวัลย์แสงสุนทรครับ ฮะ
คือยุคโควิดสิบเก้าเนี่ยบางคนก็ผันตัวเองมาขายของขายของออนไลน์ใช่
เพราะว่าเป็นทางออกหนึ่งแหละ

อย่างเจ๊น้ำก็แบบนึงท่านอื่นก็แบบนึง
แต่ท่านนี้ก็สร้างคาแรคเตอร์มาอีกแบบนึง
ขายยังไงให้โลกจำแต่งกระสือมันซะเลย
แต่งกระสือขายกระเป๋า
ตอนแรกไปขายในป่าจริงตอนหลังมาใช้คอมพิวเตอร์กราฟิก
เดี๋ยวบรรยากาศการขายเขาจะน่าจดจำแค่ไหนลองดูครับ
หนังเป็นสีเทา ผ่าเป็นสีขาว มีสายยาว
ขาย สองพันหกร้อย บาท
เจ้าโชคดีบรรลัยแล้วเด้ก็ที่ซื้อมาขายกระเป๋าให้นี่ โอ้

๒๗๐๐ไปได้
ย ดูถูกซื้อเถอะวะ ก็ดูถูกซื้อเถอะวะมือนี่วะอุ้ย
กูตาย กูตาย ต้นไม้จริงป่ะคะตี ต้นไม้ปลอม ต้นไม้ปลอม
ฮะคนเสียนแปดขึ้นมาอีกแล้วถึงแม่นบ่มีเวียกเนาะยา
เออกระเป๋าบ่ซื้อสือจักใบเลยแหม เออนะฮะ ขายธรรมดาโลกมันจะไปจำได้ยังไง
คนไม่ซื้อพ่อค้านุ่มคนนี้ลงทุน
เป็นผีกระสือครับมีไฟมีไส้ห้อยต่องแต่งด้วยนะนะครับ
ยืนอยู่บนต้นไม้ยามค่ำคืนในป่าไลฟ์ขายกระเป๋าแบรนด์เนมมือสองครับ
เพจเฟซบุ๊คชื่อนี้ชื่อว่าไลฟ์สดสินค้าแบรนด์เนมของแท้มือสอง
จนกลายเป็นที่ฮือฮาในโลกออนไลน์ครับมีคนเข้าไปชมคลิปนี้แล้วกว่า
ห้าแสนคนแต่ยอดขายเดี๋ยวว่ากัน ทีมข่าวติดต่อไปสอบถามยังพ่อค้าผีกระสือคนนี้นะครับ
ชื่อพี่อนุชาพี่อนุชาบอกโอ้คุณนักข่าวก่อนจะมาไลฟ์ขายกระเป๋านะหรือ
ผมผ่านมาแล้วทุกอาชีพแมสเซนเจอร์ก็เคยเปิดแผงเช่าพระก็เคย
จนมาเป็นพ่อค้าตลาดนัดก็เคยล่าสุดเนี่ยมาเป็นพ่อค้าออนไลน์นะฮะ
ขายกระเป๋าแบรนด์เนมมือสองโดยราคาเริ่มตั้งแต่หลักพัน
ใบไหนดีหน่อยสภาพดีหน่อยนะฮะยี่ห้อแพงหน่อยก็หลักหมื่น
แตกต่างกันตามยี่ห้อและสภาพกระเป๋าอย่างที่ผมนำเรียนไป
ส่วนที่มาของการแต่งกายเป็นกระสือในป่าแบบนี้เนี่ยพี่อนุชาเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้ก็เคยยืนไลฟ์ในป่าตอนกลางคืนจริงๆมาแล้วนะ
โดยยอดคนดูเพิ่มขึ้นจากหลักร้อยไปเป็นหลักหมื่นภายในวันเดียว
รอบนี้ก็เลยลองทำอะไรแปลกใหม่คือใช้ความรู้ทางคอมพิวเตอร์กราฟิกนะครับ
มาแต่งตัวไลฟ์เป็นผีกระสือคนก็เลยเข้ามาดูเพราะความแปลก
เนื่องจากยังไม่เคยมีใครแต่งกายแบบนี้มาขายของมาก่อน
แต่อย่าถามเรื่องยอดขายนะพี่อนุชาบอกคือคนเข้ามาดูเอาฮานะก๊อฟนะปุ้ยนะคุณผู้ชม
คือเข้ามาดูเอาฮาไม่ค่อยซื้อขายได้แค่สามใบเท่านั้นเอง
นะฮะก๊อฟแนะนำพี่อนุชาหน่อย เนอะนี่แหละครับก็สร้างจุดสนใจแล้ว ครับ
ลองเอาของเลือกของดีเนาะ ใช่ใช่คือบางทีคือพี่เขาเป็นลุคแนวเนี้ย